คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดใจเกิดขึ้น
เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะลืมเด็กเอาไว้ในรถ
มันเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้แล้วนี่ก็เกิดขึ้นอีกนะคะ
เป็นครูพี่เลี้ยงของศูนย์เด็กเล็กที่จังหวัดขอนแก่น
คือรถของศูนย์ที่เขารับส่งเด็กนักเรียนปกติเสียจอดซ่อมอยู่
ครูพี่เลี้ยงคนนี้ก็เลยขับเองเอารถเป็นรถกระบะแข็บของตัวเองมาใช้
เพื่อรับส่งนักเรียนคือมีน้องนักเรียนที่เป็นน้องผู้หญิงอายุห้าขวบ
นั่งด้านหน้ากับครูคนขับกับครูพี่เลี้ยง
แล้วด้านหลังเนี่ยมีเด็กนักเรียนอยู่ห้าคนแล้วก็มีแม่บ้านนั่งอยู่
พอไปถึงศูนย์เด็กเล็กจอดรถปุ๊บ คนขับลงจากรถปิดประตูแล้วก็เดินไปเปิดข้างหลังเลย
เปิดให้คนข้างหลังออกแต่ลืมน้องที่นั่งหน้ามากับตัวเองลืมเอาไว้ในรถ
กลับมาตอนเย็นเปิดออกมาดูน้องเสียชีวิตแล้วอะค่ะ

ทั้งวัน เด็กห้าขวบเขาเปิดประตูเองไม่ได้อะโอ้โห ครับ
เนี่ยค่ะเกิดอีกแล้วนะคะ
น้องนักเรียนหญิงอายุห้าขวบนะคะ
สภาพที่เปิดรถมาเนี่ยคุณผู้ชมคือ
น่าสงสารนะคะ น้ำลายฟูมปากนะคะ
อุจจาระปัสสาวะเรียราดทั้งตัวนะคะ
ลืมเด็กไว้ในรถเด็กเสียชีวิตน้องแหยม
ศูนย์เด็กเล็กอบตห้วยม่วง

ทีมข่าวก็ถามเรื่องนี้นะคะ
จากทางพันธุ์ตำรวจโทสมบัติวงวิชา
รองผู้กำกับการสอบสวนสพภูผาม่าน

กับนางสาววิจิตราสุดคณา
ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นคนขับรถคันเกิดเหตุแล้วนะคะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่รายงานข่าวบอกว่าครูพี่เลี้ยงคนนี้ได้ประกันตัวไปหนึ่งแสนบาทนะคะ อืม
สาเหตุก็คือรถของศูนย์ที่เขารับส่งนักเรียนปกติเนี่ย

ครูพี่เลี้ยงคนนี้ก็เลยใช้รถกระบะแข็บเป็นรถส่วนตัวนะคะ
ขับรับส่งนักเรียนเองขับเองเลย

น้องแยมเด็กหญิงประวินทราเคพ่วงอายุห้าขวบเนี่ย
นั่งเบาะหน้ามากับครูพี่เลี้ยง
กระบะท้ายมีเด็กนั่งมาอีกห้าคนแล้วก็มีแม่บ้านด้วยนะคะ
พอมาถึงศูนย์ครูพี่เลี้ยงจอดรถปิดประตูเลย
เดินไปหลังกระบะเปิดท้ายเอาเด็กลง
ลืมน้องแยมที่นั่งข้างหน้ามากับตัวเองอะค่ะ
พอเลิกเรียนจะพาเด็กกลับบ้าน
เปิดประตูรถมาน้องแยมนอนเสียชีวิตอยู่ในรถ
ทั้งวันนะคะ เด็กที่ตายเนี่ย คุณครูให้มานั่งข้างหน้าด้วย
กับกับแม่บ้านที่นั่งดูแลเด็กท้ายรถ คิดว่า เขาคิดว่าเด็กเนี่ยเปิดประตูรถลงมาแล้ว ปรากฏว่าเด็กเด็กตัวเล็ก ห้าขวบเศษ เปิดประตูไม่เป็น เนี่ยค่ะทางครูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้นะคะ
ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่า
ครูวิจิตราที่เป็นคนขับแล้วก็เป็นคนลืมเด็กเอาไว้ในรถเนี่ย
พอเปิดประตูรถมา เห็นน้องแยมเสียชีวิตในรถ
กลายเป็นคนละคนเลยค่ะคลานออกมาจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องร้องไห้ไม่หยุด
ช็อกตั้งแต่พบศพน้องแยม
หลังประกันตัวออกมาก็พาตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นนะคะ

ทางศูนย์ก็ออกมาขอโทษทางครอบครัวของน้องแยมในสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวของเราไปที่ศูนย์แห่งนี้นะคะ
ศูนย์เด็กเล็กอบตห้วยม่วงเนี่ยก็ไปคุยเรื่องนี้
กับประหลัดอำเภอภูผาม่านนายประจวบจิตคุ้ม
ก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทางอำเภอจะทำหนังสือ
สั่งไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง สิบสาม ศูนย์
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีก

ตอนนี้เตรียมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือแล้วค่ะ

ถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแล
การทำงานของศูนย์นะครับโดยกำชับ
ให้ครูใช้ความระมัดระวังละเอียดอ่อน
ในการดูแลเด็กตั้งแต่ เริ่มเข้ามาใน
ในในสถานที่เรียนนะครับแล้วก็จนจนเลิกเรียนนะครับ
ศร้ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เรื่องของคดีความทางครอบครัวของน้องแยมก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
จะมีการชาปนกิจศพน้องแยม ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ

มันยากจะยอมรับนะกับการที่ต้องเสียชีวิตลูกด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางศูนย์เด็กเล็กเนี่ยบอกว่าจริงแล้วทางครูที่เขาอาสาขับรถรับส่งเนี่ย
เขาให้น้องแยมมานั่งข้างหน้าเพราะน้องห้าขวบแต่น้องเขาจำเส้นทางได้

ก็ให้น้องแยมมานั่งหน้ากับครูที่ขับรถเนี่ย
แต่สุดท้ายครูกลับลืมน้องเอาไว้ในรถเนี่ยค่ะ